ไปดูบรรยากาศสนุกสนานนะคะในการที่แห่แห่ขบวนไปขอสินสอดนะคะ
จำนวนหลายล้านบาทที่ขอนแก่นค่ะ
คือแบบนี้ โอ้ ชิสา ชอบตรงเนี้ย ไอ้เงินเนี่ย เงินมากอง โอ้โห ค่ะ ชอบตรงไหน มา ใช่ มาเป็นปึกๆเลย
ชอบ มูลค่า สามจุดเก้าล้านบาท นี่เป็นค่าสินสอดนะคะ เกือบสี่ล้าน
ที่เรียกได้ว่ามหาศาลอลังการจริงคุณสุภาชัยวินิตผลหรือเสียหน่อยนะคะ
เป็นเจ้าของไฮโซฟาร์มจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยนำขบวนสินสอดแห่รอบหมู่บ้านโคกสว่างก่อน
แล้วก็แห่ไปที่เปี่ยมชัยฟาร์มอำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น
เหตุก็คือว่ามีวัตถุประสงค์จะมาสู่ขอเจ้าบุญเติมค่ะ
เจ้าบุญเติมเป็นควายเพศผู้อายุยี่สิบสองเดือนเท่านั้นเอง

พอมาถึงแล้วค่ะทางเจ้าของฟาร์มเปียมชัยฟาร์มก็นำเงินนี่นะคะ
นำเงินเอามาให้เออทำพิธีสู่ขอกันเป็นที่เรียบร้อย
ถ่ายรูปพร้อมชาวบ้านที่มาเป็นศักดิ์ขีพยาน
และอีกหนึ่งการทำพิธีที่สำคัญก็คือบายสีสู่ขวัญ
เป็นความเชื่อเป็นประเพณีของชาวอีสานนะเสียหน่อยเจ้าของฟาร์ม
ไฮโซฟาร์มเนี่ยบอกว่าสาเหตุที่ทุ่มเงินล้านซื้อเจ้าบุญเติมเนี่ยเพราะว่าเขาชอบเจ้าบุญเติมตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นเลย
เพราะว่าเจ้าบุญเติมมีความสวยงามตามตำราควายไทยก็คือวงเขาสวยขาใหญ่
พันธุกรรมดีดูแล้วแม่ไม่ธรรมดาน่าจะไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้นะ ดูดูดู
ก็เลยยังไงคะอุ้ยติดต่อเลยค่ะติดต่อขอเลยขอซื้อเจ้าบุญเติม อืม
เขาบอกว่าจะนำเจ้าบุญเติมเนี่ยไปพัฒนาสายพันธุ์ควายไทยให้ดีที่สุด และในอนาคตมั่นใจเลยว่าเจ้าบุญเติมเนี่ยจะเป็นพ่อพันธุ์ควายไทยที่ดีและมูลค่าจะสูงขึ้นกว่าเท่าตัวแน่นอนอืมนี่มันยุคค่าตัวควายแพงกว่าค่าตัวคนแล้ว เออ ค่ะ จริง
โอ้ค่าตัวเป็นล้าน พูดเลย คุณทำไมฮะคุณเศร้ากว่าเดิมอีก อย่า เอางี้แล้วกัน ค่ะ
ควายมันมีคุณค่าในทางของมันเออคนที่เขารักคนที่เขาชอบก็มี
เราก็มีคุณค่าในทางของเรา สิบบาทยี่สิบบาทก็เอานะ
มีตังค์สิบบาทยี่สิบบาทพอไหมพอไหมคะ